ไปดูบรรยากาศการทำบุญที่สะพานบางปะกงกันหน่อยนะคะ
ทั้งชาวบ้านและกู้ภัยฉะเชิงเซาเขาร่วมตัว
รวมตัวกันทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูป
อุทิศส่วนบุญไปให้กับวิญญาณบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุคนเสียชีวิตก็บ่อยครั้ง
คนตัดสินใจไปจบชีวิตตัวเองผ่านสะพานนี้ก็หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะคะ
ที่บริเวณลานดินใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางปะกงกว่า สองร้อย คน
เขาก็มาร่วมทำบุญเลี้ยงพระเพลจำนวนเก้ารูป
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเร่ร่อนหรือว่าสัมภเวษี
สิงสถิตอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะคะ
ชาวบ้านหลายคนเขาเชื่อค่ะว่าวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยจะมารอตัวตายตัวแทนถึงจะสามารถไปเกิดได้
ก็เลยอยากจะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในครั้งนี้
นายวิทยาสุขนาคะหัวหน้าหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางปะกงเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
การทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตแล้วก็วิญญาณที่อาจจะยังไม่ไปผุดไปเกิดเนี่ย

เขาทำมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็ได้นำอาสาหน่วยกู้ภัยมาร่วมทำบุญ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวโบ้งชาวบ้านนะเขาบอกเขาเคยเจอวิญญาณ
แล้วก็มีเหตุคนมาฆ่าตัวตายโดยกระโดดน้ำบ่อยขึ้น
แถมยังมีอุบัติเหตุบนถนนบ่อยขึ้นด้วยเหมือนกัน

ทำให้มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
เลยตัดสินใจร่วมกันทำบุญก็แล้วกัน
จะได้ส่งไปให้กับดวงวิญญาณที่อาจจะเร่ร่อนอยู่บริเวณนี้
ให้เขาไปสู่พบภูมิที่ดีโดยไม่ต้องมารอตัวตายตัวแทนกันต่อไป
ซึ่งหลังจากที่มาทำบุญไปเมื่อปีก่อน
เขาบอกว่ายังคงมีคนมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายอยู่นะ
แต่ส่วนใหญ่จะรอดเกือบทุกรายค่ะ
และในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีศพลอยน้ำเพียงแค่สองศพเท่านั้นเอง
เขาก็เลยเชื่อกันว่ามันน่าจะช่วยได้แหละ
ในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับใครที่เขายังมีห่วง

หรือว่าต้องรอคนมาอยู่ตรงนี้แทนที่เขาก่อนอะไรแบบนี้
แล้วก็เป็นความสบายใจของคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
หลังจากได้ทำบุญกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ